ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
ข่าวที่สุดแห่งปี สนับสนุนโดยซัสโก
ข่าวการเมืองแห่งปี สนับสนุนโดยไทยรัฐออนไลน์
ข่าวกีฬาแห่งปี สนับสนุนโดยแว็กซี่
ข่าววงการบันเทิงแห่งปี สนับสนุนโดยตรา เอ เอฟ เอ็ม
คนดังแห่งปี สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่
นักการเมืองแห่งปี สนับสนุนโดยไทยรัฐทีวี
นักกีฬาทีมกีฬาไทยแห่งปี สนับสนุนโดย โลตัส
ศิลปินไทยแห่งปี สนับสนุนโดยเบอร์ดี้
ศิลปินต่างชาติแห่งปี สนับสนุนโดยแม็กกี้
คู่จิ้นแห่งปี สนับสนุนโดยโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ
ละครซีรีส์ไทยแห่งปี สนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิลเล่เพลงแห่งปีสนับสนุนโดย
ไฟลายภาพยนตร์แห่งปีสนับสนุนโดย
กำกิ๊กเพียงซีรีส์วายแห่งปี สนับสนุนโดย
บีชายเนเจอร์สี่โซเชียลเทรนด์แห่งปี สนับสนุนโดย
ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทางเว็บไซต์
ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนโดย